ส่วนตอนนี้โควิดชีวิตก็ย่ำแย่อยู่แล้วยังจะมีไอ้พวกซ้ำเติมอะ
พวกซ้ำเติมเนี่ยมาหลากหลายรูปแบบรอบนี้มารผจญมาที่ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันคืออะไรก็เติมน้ำมันเต็มถังไอ้น้อง
เติมเต็มถังตามปกติ และดูเขาเอาป้ายที่วางหน้ารถมาวางข้าง
เด็กปั๊มไม่เห็นเหรอไม่เห็นก็ทำหน้าที่อยู่
เด็กปั๊มก็ทำหน้าที่อยู่จากนั้นก็เติมเต็มถังจริง
พอเติมเต็มถังจริงเอาตัวหัวปั๊มออกไปวางที่เดิม
ปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็ปิดดังโพะ
พอเวลาปิดดังโพะเขาออกรถไปทันที
เหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตาเลยชักดาบกันเห็นเลยฮะ

ติกรรมนี่คือตั้งใจอะ ตั้งใจทำมาก
เพราะว่าป้ายหน้ารถเนี่ยถ้าเราบริสุทธิ์ใจ
จะมาหยิบเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เลยแต่นี่คือเขาหยิบเองเลย
แล้วจากนั้นมาเด็กปั๊มไม่วิ่งตามโอ้โหสง้อสงแงะขนาดนี้
เด็กปั๊มก็ไม่ใช่วัยรุ่นจะไปวิ่งตามได้ยังไงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปั๊มน้ำมันปั๊มปตทเจริญชัย
อยู่แยกบิ๊กซีที่สุรินฮะ
ทะเบียนกไก่คควายสี่หกหกสองสุรินทร์
แต่ต่อมามีคนอินบล็อกมาในเฟซบุ๊กบอกว่า
เขาเป็นเจ้าของรถตัวจริงเจ้าของรถตัวจริงยืนยันว่าในรถเนี่ย
ไม่ใช่เขาและคนร้ายมาขโมยรถของเขาไป
แล้วเอารถมาเติมน้ำมันอีกที
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอย่าเพิ่งกุมขมับฮะ
ต้องดำเนินการสองคดีคดีลักขโมยรถกับคดีชักดาบปั๊มน้ำมันนะฮะ
นี่เหตุการณ์ซ้ำเติมสถานการณ์โควิดครับ